สวัสดีครับแปดนาฬิกาหกนาทีครับมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยหลังจากที่เมื่อวานนี้หลายจุดหลายพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานช่วงกลางวันที่ผ่านมาอากาศร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวฝนหายไปหลายพื้นที่หลายคนสงสัยวันนี้ฝนจะตกอีกหรือเปล่าส่วนตอนเช้าที่ผ่านมาครับชาวเหนือ

น้อยไม่ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแดดยังคงแรงอย่างต่อเนื่องนี่คือปัจจัยตัวสำคัญครับที่ทำให้เกิดร่องมรสุมดังกล่าวก็คือการก่อตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำแบบนี้เองเนี่ยนะครับก็ทำให้ในบริเวณดังกล่าวนั้นมีโอกาสเกิดฝนตกชุกนะครับพื้นที่ภาคใต้หลังจากเมื่อวานนี้เรื่องของสถานการณ์คลื่นค่อนข้างที่จะสงบนะครับต่อเนื่องมาจนถึงช่วงเช้าวันนี้แต่ว่าช่วงเย็นวันนี้เนี่ยนะครับคาดการณ์ว่าใครที่จะออกเดินเรือใช้เรือเล็กเนี่ยนะครับต้องระวังหน่อยคลื่นลมมีโอกาสที่จะพัฒนาความเร็วลมสูงขึ้นนะครับอาจจะทำให้
เกิดเรื่องของคลื่นสูงได้ ในขณะที่บริเวณทางตอนบนของประเทศไทยเนี่ยนะครับ อย่างที่ได้บอกไปแล้วนะครับ ในระยะนี้ใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้ง ช่วงกลางวันครับแดดมีโอกาสที่จะร้อนเลยทีเดียว ดังนั้นออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งระวังอันตรายจากแสงแดดหน่อยนะครับ ที่สำคัญตอนเช้าในระยะวันสองวันนี้ จากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงที่
การแผลลงมาเป็นระยะระยะมาเจอกับความชื้น ในช่วงเช้าเนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้เกิดหมอกเกิดขึ้นได้นี่แหละครับคือตัวการสำคัญที่ในระยะนี้ในพื้นที่ภาคกลางคงต้องเพิ่มความระมัดระวังมากยิ่งขึ้นนะครับก็คือการก่อตัวของร่องฝนมาดูการคาดการณ์ลักษณะการเกิดฝนต่อจากนี้เป็นต้นไปนะครับเป็นอย่างไรกันบ้าง
นี่คือวันพรุ่งนี้นะครับจะสังเกตว่าพื้นที่ภาคเหนือฝั่งตะวันออกพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกมีโอกาสเกิดฝนเพิ่มขึ้นนะครับ
ในวันเสาร์จะสังเกตว่าบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างฝนเยอะเลยทีเดียว
ใครที่อยู่บริเวณดังกล่าวนั้นติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการนะครับ
รวมไปถึงติดตามการพยากรณากาศอย่างต่อเนื่อง
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปโดยเฉพาะเริ่มต้นเดือนใหม่เดือนตุลาคม
เป็นช่วงที่มีการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศค่อนข้างเยอะครับ
มวลอากาศเย็นหรือว่าบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีน

แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่ถือว่าเข้าสู่ฤดูหนาวอย่างเป็นทางการนะครับ
เพราะว่ากระแสลมที่จะเป็นตัวดึงเอาลมหนาวจากบริเวณทางตอนบน

หอบเอาความชื้นหอบเอาความร้อนอบอ้าวจากทะเลเข้ามาปกกลุ่มเมืองไทยอย่างต่อเนื่อง

ทำให้เกิดความแปรปวนสภาพอากาศเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาเหมือนช่วง
ก่อนที่เราจะเข้าสู่ฤดูร้อนเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับ
นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในเมืองไทยของเรา
เดี๋ยวไปติดตามชมกันต่อนะครับสภาพอากาศทั่วโลกเป็นอย่างไร

ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป